ดูเรื่องของผู้ชายคนนี้หน่อยคุณผู้ชมค่ะ
เพิ่งจะออกมาจากคุกต้องกลับเข้าไปอีกแล้ว

เพราะว่าไปซื้อปืนอาก้านะคะอาวุธสงครามนะคะ
แล้วไปยิงขึ้นฟ้าเนื่องจากว่าเครียด
เพราะว่าถูกผู้หญิงตัดสัมพันธ์ค่ะ
เนี่ยค่ะความเครียดครั้งนี้ใหญ่หลวงเหลือเกิน
ถึงขั้นไปซื้ออาวุธสงครามมา
แล้วยิงปืนขึ้นฟ้าทุกวันทุกคืน
ชาวบ้านเขาก็กลัวค่ะ

แหมมันไม่ใช่ปืนพกพาแต่เป็นอาวุธสงคราม

ตำรวจมาเลยค่ะสพท่าสารา
ชุดคอมมันโดตำรวจสอบสวนกลางคือต้องมานะคะ
เข้าจับกลุ่มนายชาญวิทย์ใจห้าวหรือในออฟค่ะคาห้องนอนในบ้านพักแล้วนี่คือ
อาวุธปืนคุณผู้ชมคะอาวุธปืนสงคราม เอ เค สี่เจ็ด
แล้วก็มีกระสุนอยู่ในแมกกาซีนด้วยประกอบอยู่ในสภาพพร้อมยิงเลยค่ะ
เนี่ยค่ะการจับกลุ่มครั้งนี้อย่างที่บอกชาวบ้านเขาร้องเรียนนะคะ
บ่อยเลยในช่วงกลางคืนนะคะในชาญวิทย์เนี่ยยอมรับบอกซื้อปืนมาจากเครือข่ายยาเสพ
ติดรายหนึ่งราคาสี่หมื่นบาท เตรียมจะเอาไปยิงผู้หญิงคนหนึ่ง
ที่เขาอุตส่าห์ซื้อบ้านซื้อรถให้แต่กลับตัดความสัมพันธ์

เวลานึกถึงความหลังกับผู้หญิงรายนี้แล้วรู้สึกเครียดค่ะ เป็นอะไรกันนะ เบื่อยังติดต่อไหม ยังติดต่อ ไม่เลย นานยัง ได้มานานยัง ไม่กี่วันเมื่อคืนยิงไปกี่นัด เบื่อครับ ไม่ไม่ ไม่ไม่ยวนเลย ประมาณ สิบหกนัดเมื่อคืนนะนะ สิบหก โอ้โหถ้ายังไม่ถูกจับกุมนี่ก็น่ากลัวนะคะ
ก็ต้องไปตั้งสติกับตำรวจก่อนค่ะ เพราะว่าตรวจสอบประวัตินายชาญวิทย์แล้วเนี่ยพบว่าเคยต้องโทษคดีฆ่าผู้อื่น แล้วก็เพิ่งพ้นโทษมาได้ไม่นาน แล้วก็ยังพัว